ช่วงนี้พาไปดูที่ศรีสะเกดกันหน่อยนะคะ
หลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินชื่อ

แต่ทีนี้ก็มีเสียงร้องเรียนจากชาวบ้านก็ดี

ว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะมันไม่ได้มีการ
ดูเรื่องของมาตรฐานในการดูแลต่างนานา
ก็เลยต้องมีการเรียกประชุมกันเพราะว่าเห็นว่าสาธารณสุขจะสั่งปิด
ก็เลยมาประชุมหาทางออกกันนะคะที่มันจะเป็นทางออกทางกลาง

นายอนุรัติธรรมประจำจิตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกด
ก็เรียกทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
แล้วก็นายนัทพงศ์ประศรีพัฒน์หรือว่าโดโดวัยยี่สิบหกปี
หนุ่มจิตอาสาชาวบ้านบ้านโนนแกดคนที่เขาเปิดบ้านตัวเอง
เป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าศูนย์ผู้ป่วยยากไร้ศรีสะเกดเนี่ย
มาประชุมหาทางออกร่วมกันที่สาราจังหวัดศรีสเกต
คือตอนแรกที่เป็นข่าวมารายการรถปลดทุกข์เขาก็ตามไปถึงที่ศูนย์เลยนะ
ไปดูแลไปดูแล้วก็เห็นด้วยว่าคือคุณโดโดเขาก็บอกเลยว่า
ผมเรียนจบมาผมก็ไปเรียนเพิ่มเติมมาหลักสูตรเรื่องของการดูแลผู้ป่วย
ที่อยากเปิดบ้านเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะ
ว่าผมไม่ได้รับผู้ป่วยที่มีโรคติดต่อ

แล้วผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่ผมดูแลจะเป็นคนที่เขาแบบไม่มีตังค์
แล้วเขาไม่ได้เป็นโรคติดต่อผมไม่ได้เปิดแบบว่าเอาความรู้หมอมาไม่ใช่
แต่ผมแค่อยากเหมือนกับทำบุญช่วย
คือเหมือนช่วยเหลือดูแลสำหรับคนที่ไม่มีเงิน
แต่ว่าอาจจะต้องการความช่วยเหลือพลิกตรงพลิกตัวกินโค้งกินข้าวอะไรแบบนี้ และที่เขาบอกว่าเขาต้องการใบรับรองเพราะอะไรรู้ไหมเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนบ้านกลัวไงว่าเอ๊ะบ้านนี้พอเปิดเป็นศูนย์ผู้ป่วยจะมี
โรคติดต่อไหมคือเขายืนยันเลยว่าไม่มี ใช่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายอนุรักษ์ก็บอกว่าประชุมกันแล้วเนี่ยนะคะคือ ทางจังหวัดก็มีคำสั่งแหละว่าให้ยุติการดำเนินงานของศูนย์นี้เอาไว้ก่อน ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยที่อยู่ในการดูแลของศูนย์ทั้งเจ็ดรายเนี่ยนะคะ
จะให้สำนักงานสาธารณสุขรับไปดูแลก็มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

เร่งร่างแผนวิธีการแก้ไขปัญหาขึ้นมาภายในหนึ่งเดือน
จะได้แก้ไขปัญหาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกกฎหมาย
รวมถึงจะได้ไม่เป็นที่คอรหาของชาวบ้านและภาคส่วนต่างๆด้วย
หลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้นายนัทพงศ์ทำยังไง
เขาจะได้ทำอย่างที่เขาตั้งใจหรือเปล่า
ได้ดูแลผู้ป่วยได้ทำบุญอย่างที่เขาอยากทำไหม
ซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะ
หลังจากมีการทำร่างแผนการแก้ไขปัญหาแล้วหนึ่งเดือน
ออกมาผลเป็นยังไงจัดแบ่งจัดวางอะไรตรงไหนได้บ้าง
ถามนายนัทพงศ์นายนัทพงศ์ก็บอกว่า
จากการประชุมเนี่ยเขาก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่งนะคะ
ทั้งเรื่องการย้ายผู้ป่วยไปให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกดดูแล
แต่ก็ยังเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ที่เป็นเหมือนตึกที่กำลังเกาะสร้างอยู่
อันนั้นเนี่ยคือศูนย์ดูแลผู้ป่วยแห่งใหม่ที่ตัวของนายนัทพงศ์กำลังสร้างนะ
คือนอกจากนายธพงศ์แล้วเนี่ยนะคะคนที่รู้เรื่องศูนย์นี้เนี่ย
ก็มีหลายคนแหละที่มีจิตศรัทธามีใจอยากจะช่วยเหลือก็โอนเงินมา
ซึ่งตอนนี้ดำเนินการก่อสร้างไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้ว

กลัวว่ามันจะกลายเป็นการสร้างเปล่าแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่า
ที่ที่ที่รัฐได้ได้ได้เข้ามารับผู้ป่วยดูแลครับเพราะว่า ว่าต้องต้องเป็นรับไปดูแลต่อเท่านั้นครับที่ที่เราจะภูมิใจเพราะว่าเราเราดูแลเข้ามาก่อนหน้านี้ รวมถึงอยากให้จังทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยไปชี้แจงกับชาวบ้านให้หน่อย ทั้งเรื่องที่ว่าศูนย์ของเขาทำให้เกิดน้ำเสีย
เรื่องขยะเรื่องผู้ป่วยที่มีโรคติดต่อ
เพราะเรื่องทั้งหมดไม่ได้รับการตรวจพิสูจน์อะไรเลย
แต่สังคมและคนในชุมชนเนี่ยตัดสินเขาไปแล้ว
ว่าเขาเป็นตัวปัญหาเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีคุณภาพ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเลย
เขายินดีให้ตรวจสอบแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ว่าศูนย์ของเขาเนี่ยก็เขาก็ดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดี
ป่งผู้ป่วยก็อย่างที่คุณอาริยาบอกค่ะว่า
เขามีการตรวจสอบหมดแล้วไม่ได้เป็นโรคติดต่ออะไร